แต่ว่าอีกหนึ่งภาคที่อยากจะพาไปรอคอยกันมานานแสนนาน
ไปภาคอีสานเกาะคำชโนธที่นี่นะคุณผู้ชมนาคน้อยเขาออกมาร่ายรำ
ช่วงออกพรรษาที่ผ่านมาครับโอ้โหสถานที่นี้เป็นดินแดนศักดิ์สิทธิ์เลยนะคะ
ซึ่งเป็นดินแดนพญานาคาราชพ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปฐุมมานั่นเอง
สัปดาห์ที่ผ่านมานักท่องเที่ยวมาไหว้หลวงปู่ไหว้แม่ย่ากันเป็นจำนวนมากเลย
ทำเอาเนี่ยค่ะบรรยากาศแน่นขนาดไปหมดแต่ทุกคนมาเพื่อจุดมุ่งหมายเดียวกันนั่นก็คือ
นี่เลย ขอความเป็นสิริมงคลให้กับตัวเอง นั่นก็คือนาคน้อยค่ะคุณผู้ชม แล้วนอกจากนั้นล่ะ
นาคน้อยเนี่ยเขาจะออกมาร่ายรำถวายพ่อปู่ถวายแม่ย่าแล้วก็ไม่ได้มารำถวายระยะหนึ่งแล้วนะ
ช่วงหลังนะเราไม่ค่อยเห็นกัน แต่เนื่องจากว่าช่วงออกพรรษาเนี่ยมีโอกาสได้ออกมารำถวายนะคะ ครับ
ทุกคนที่มาก็เลยตั้งใจจะมาชมกันตั้งหน้าตั้งตากันดูว่าเมื่อไหร่นาคน้อยจะร่ายรำแล้วก็ชูนิ้วออกมาแบบนี้
เพราะชาวบ้านเขาก็จะเอาไปตีเป็นเลขเด็ดตามที่เราเคยนำเสนอกันไป

แถวนั้นนี่ประชาชนที่เดินทางไปที่คำชโนธเขาก็อัดคลิปวิดีโอเก็บไว้คุณ
ไปวิเคราะห์พิจารณาออกมาดูว่านาคน้อยเนี่ยเขาจะไล่ลำออกมาเป็นเลขอะไรบ้างนะคะ